มาต่อกันที่คุณนักแสดงคนนี้ค่ะคุณแจซอน
คนนี้เนี่ยบอกเลยว่าหนักทั้งเรื่องทำงานแล้วก็หนักทั้งเรื่องเรียนนะคะ
ซึ่งเรื่องเรียนค่ะเจ้าตัวบอกว่าจะตั้งใจให้ทุ่มเทเวลา

ส่วนที่เห็นเธอสวยขึ้นนั้นอย่าสงสัยนะคะ
เธอไม่ได้ทำศัลยกรรมแต่อย่างใดค่ะ
อีกหนึ่งนักแสดงสาวที่แบ่งสรรเวลาให้ทั้งการเรียนแล้วก็การทำงานนะคะ
สำหรับคุณแจซอนซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็จัดการทั้งสองเรื่องได้ดีค่ะ
นักแสดงสาวอัปเดตว่าปีนี้เธอจะแบ่งเวลาเพื่อเคลียร์เรื่องเรียนให้เสร็จสิ้น
แล้วก็จะลุยสอบทนายความต่ออีกด้วยค่ะ
จากนี้นะเจ้าตัวก็ยังปฏิเสธเรื่องที่หลายคนมองว่าหน้าเปลี่ยนเพราะศัลยกรรม
โดยคุณแจซอนค่ะชี้แจงว่าเป็นเพราะการแต่งหน้าเลยทำให้ดูดีขึ้น
แต่ก็ยอมรับเลยนะคะว่าอยากจะอัพจมูกเพื่อเสริมโงเห้งอยู่เหมือนกันค่ะ
อย่าพึ่งเลยเนี่ย ถ้าเกิดทำเดี๋ยวหนูจะบอกว่าทำแล้วกัน เพราะว่าต้องหาคลินิกดีๆก่อน ก็อยากอยากเสริมค่ะ เพราะเขาบอกว่าบางทีทำแล้วมันเสริมโหงวเฮ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าทำเหมือนกันนะ
คิดว่าปีนี้แหละค่ะ ใช่ค่ะตั้งใจแล้วค่ะ
มีห้าเทอมก็น่าจะจบแล้วนะหนูว่า
คือไม่มาเกรดเลยพูดจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดผ่านก็ดีใจแล้วอะ
แต่ก็อยากจะมาฟิตนิดนึงนะ เพราะว่าสมมติว่าเราอยากไปต่อต่างประเทศอย่างเงี้ยบางทีเราก็อยากให้แบบว่าอะประวัติเราเกรดเราโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอจบตีเนี่ยก็คิดว่าจะไปสอบทนายค่ะอยากได้ทนาย